อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันคุณผู้ชม

อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา

ไม่ว่าเราจะโพสต์ท่านั่ง
หรืออะไรยังไงคุณก็ต้องระมัดระวังให้ดี
เพราะถ้านั่งชันเข่า
ก่อให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
นี่คือความสุขสนุกระดับโลกเลยนะคะ

ท่าสวยบนรถที่กำลังโพสต์อยู่นะ

พอท่านเผาเท่านั้นแหละ โอ้โห

นี่เราไม่ต้องไปสวนน้ำกันแล้วเหรอ

คือไปถ่ายตอนที่ฝนเพิ่งจะซาละมั้ง

ดูดิเปียกหรือล้างรถหรืออะไรอย่างนี้ไม่แน่
บางคนอาจจะบอกว่าเออดูแล้วมันก็สนุกดีขำดี

ก็คอมเมนต์ว่าขอโทษนะฮะ

แต่รับรองว่าคนที่โพสต์เนี่ยตอนแรกก็ขำ

มันเป็นท่าทางของความสนุกสนาน

แต่ลงมาจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
คือจริงเขาต้องอยู่ในอาการที่ตกใจมากแน่

แหละนะคะยังไงก็บอกน้องคนนี้

ดีไม่เอาหน้าลงอะอันนี้เตือนเอาไว้จริงมันอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้
อาจารย์จะบอกนะเอาผู้หญิงเวลานั่งชันเขาโอเคผมยอมรับนะว่าเขาดูเซ็กซี่นะ
แต่สภาพที่ลงมาเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โห ไม่ไหวจ
อนาคตเนี่ย สงสาร
สงสารนะเออเอาต้องดูสภาพให้ดีด้วยนะจ๊ะ